ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะฮะมันก็มีข้อมูลของสองฝั่ง
ระหว่างฝั่งของสามีกับภรรยานะครับก็เป็นเรื่องราวที่ถ้าฟังจากทางฝั่งของฝ่ายหญิงก่อนนะ
มันก็คือความรุนแรงในครอบครัวนั่นแหละ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อุดรธานีนะครับคือฝ่ายหญิงเนี่ยบอกว่า
เธอมีสามีใหม่ค่ะเพิ่งอยู่กินกันได้หนึ่งปีอืม
ตัวเธอก็มีลูกติดนะ ทีนี้แรกเนี่ยมันก็ดีนั่นแหละนะก็
คบหาอยู่กินกันแต่หลังเนี่ยเธอเริ่มถูกพฤติกรรมลักษณะ ทำร้ายร่างกาย

แล้วก็บังคับเพื่อจะให้มีเพศสัมพันธ์ด้วย อืม
ซึ่งบางครั้งเนี่ยเธอบอก คือเธอไม่ยอม เธอไม่พร้อมแต่ก็จะถูกทำร้าย
ซึ่งตามกฎหมายแล้วแม้จะเป็นสามีภรรยาก็ไปบังคับเขาไม่ได้

ถูกต้องนี่ฮะแต่มันหนักข้อที่สุดเนี่ยก็คือล่าสุดเนี่ย
พอเธอไม่ยอมมีอะไรด้วยเนี่ยนะฮะ ผู้ชายคนนี้สามีใหม่ของเธอเนี่ย
เอาเชือกไปผูกคอลูกชายวัยสี่ขวบของเธอ เพื่อจะขู่
เอาเชือกไปผูกคอเด็กเหรอคะ?
ใช่ครับจนเธอเนี่ยต้องพาลูกขี่จักรยานยนต์หนีตายไปขอความช่วยเหลือ
จากเพื่อนบ้านถึงรอดชีวิตมาได้
อันนี้ในมุมฝ่ายหญิงนะครับทุกผู้ชมฟังไว้ก่อนนะฮะ
นี่คุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้นะครับที่อุดรธานี

ตอนนี้เธอมาพักอาศัยชั่วคราวอยู่ที่คริสตจักร

เธออายุสามสิบห้าปีสมมุติชื่อออมก็แล้วกัน
มีรอยเขียวช้ำบวมช้ำตามตัวนะ
อย่างหลังหูด้านขวามีรอยกัดที่ใบหน้ารอยช้ำที่แขนซ้าย ขาทั้งสองข้างด้วย
เธอมีลูกกับสามีเก่าอยู่คนนึงนะครับเด็กชายวัยสี่ขวบนี่มีรอยช้ำที่คอ
แล้วเด็กลักษณะมีอาการหวาดภาวะ ถ้าใครพูดเสียงดังเนี่ย
หรือมีท่าทางลักษณะแบบจะพุ่งเข้ามาหาเนี่ยเด็กจะหวาดกลัวทันที
ออมบอกว่าคนก่อเหตุคือในศักดิ์อายุสามสิบสามปี นะเป็นสามีใหม่
คบหาอยู่กินกันได้หนึ่งปี คือตอนแรกแรกก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
แต่พอคบกันไปเนี่ยออมบอกเธอเริ่มถูกในศักดิ์บังคับให้มีเพศสัมพันธ์ด้วย

แบบไม่ ยินยอม หลายครั้ง โดยเฉพาะเวลาที่ เขามี อารมณ์แต่เธอเนี่ย ก็อุ้มน้องขึ้นไป ปิดไฟคำว่า น้องเกิดเหตุการณ์จั่งซี้ มัน
ยังไม่พร้อมเนี่ยก็มักถูกบังคับ
โดยการบังคับก็คือจะขู่เธอด้วยการไปตีลูกเธอ

แต่ที่หนักที่สุดฟางเส้นสุดท้ายนะฮะออมบอกทนไม่ได้
ในศักดิ์นี่กลับมาจากไปกินเหล้าบ้านเพื่อน
คือมาถึงก็เมาเอะอะโวยวายไปทำร้ายลูกเธอ
แล้วก็บีบคอลูกเธอนะเอาเชือกมารัดคอลูกเธอ จากนั้น ลากตัวเธอเนี่ย
คือลากออมเนี่ยเข้าไปในห้องน้ำพยายามถอดเสื้อผ้า แล้วเอาศีรษะ
เนี่ยกดไปในชักโครก เธอก็ฮึดสู้เอามือเนี่ย บีบอวัยวะเพศ
ของเขาอย่างแรงจนหนีรอดออกมาได้แล้วเธอก็พาลูกเนี่ยขึ้น
บ้านแล้วก็ไปแช่งความ
มันก็อุ้มน้องขึ้นไป แล้วก็ปิดไฟเข้ามาแอะแอะน้องเอิญน่ะจนดังจัง

มัน มันก็เลยห้องขี่
สุดท้ายวันนี้เธอแจ้งความนะฮะแล้วก็ต้องมาหาที่พัก
ชั่วคราวก่อนนะครับทุกผู้ชมครับเธอบอกไม่กลับไปอยู่ด้วยแล้วนะฮะ
คุณวิมลวันได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะสี่มิถุนายนคือในเวลาเวลาในกล้องมันจะไม่ตรงกับเวลาจริงนะฮะ
แต่มันจะเข้าสู่ช่วงตีหนึ่งแล้วล่ะเหตุการณ์เนี่ยเกิดคือคืนวันที่สาม
แต่ตอนเธอหนีมาเนี่ยมันเข้าสู่ช่วงตีหนึ่งมันจะเป็นเวลาวันที่สี่มิถุนายนนะครับ
ออมกับลูกชายวัยสี่ขวบเนี่ยขี่จักรยานยนต์หนีตายออกมาจากบ้านสามี
เพื่อไปขอความช่วยเหลือ จากผู้คนแถวนั้น จะเห็นภาพที่ขี่ผ่านไปแวบหนึ่งนะฮะ
มีกล้องวงจรปิดตอนหนึ่งนาฬิกาสี่สิบสามนาทีนะครับ นี่ฮะ
นี่เป็นจักรยานยนต์ของออมที่ขี่ผ่านหน้าบ้านพักหลังหนึ่ง เพื่อไปขอความช่วยเหลือนะครับ
คือเธอบอกระหว่างนั้นเนี่ยก็ไปเคาะประตูบ้านหลายหลัง แต่ไม่มีใคร ออกมานะฮะ
อาจจะเป็นช่วงกลางดึกอะไรพวกเนี้ย อ่า ค่ะ
เขาจะไม่รู้ว่าเอ๊ะใครอะไรยังไงนี่ครับ
มีกล้องวงจรปิดในเวลาต่อมานะครับหนึ่งนาฬิกาห้าสิบนาที
ออมขี่จักรยานยนต์มาจอดหน้าบ้าน ของ ชาวบ้านหลังหนึ่ง
สมมุติชื่อบ้านของคุณสมรก็แล้วกันอ่า
นี่ฮะทั้งแม่ลูกนี่ก็แบบเนื้อตัวก็แบบ มอมแมมเปลือเปื้อนมาเลยนะ
มาเคาะความเคาะประตูขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน
หลังเนี้ยทางคุณสมรเนี่ยเขาเปิดประตูบ้านออกมาดู
นี่ฮะแล้วก็ให้ความช่วยเหลือ ตอนแรกก็จะจอดรถไว้หน้าบ้านนะครับ
แต่เธอก็เกรงว่าตัวในศักดิ์สามีจะตามมาเจอ
ก็เลยนี่ฮะพอเล่าให้เขาฟังแล้วเธอก็เลย
นี่เขาบอกให้งั้นจูงรถเข้ามาจอดในบ้าน
รถก็เปื้อนโครนแม่ลูกก็เปื้อนโครน
เนื้อตัวแบบมอมแมมมาเลย
นี่คุณสมรเขาบอกนี่มาช่วยกันเข็น
เดี๋ยวเกิดในศักดิ์ตามหาแล้วมาเจอแล้วยุ่ง

คือถ้าดูระยะทางที่ออมขี่จักรยานยนต์

เพื่อมาขอความช่วยเหลือจากบ้านของคุณสมรเนี่ย

อ่าเธอบอกถูกจับเอาหัวกดชักโครกอะ
เอามือไปบีบอวัยวะเพศของในศักดิ์
จนเขาแบบเขียวจุกหมดแรงถึงหนีรอดมาได้
เราได้คุยกับพี่สมรนะฮะ
ชาวบ้านที่ช่วยเหลือสองแม่ลูกนะครับ

เธอเองก็เคยเจอกันที่โบสถคริสต์

คือกะว่ายังไงให้เขารอดตายคืนนี้ก่อน
พอรุ่งเช้าก็พาไปโบสถ์แล้วก็ไปแจ้งความ

สองแม่ลูกนี่โครนเต็มเลย ก็ดูทางสิคะเป็นทางโครนโอ้โหแล้วก็น้ำเจิ่งด้วยอะ ดินลูกรังเนี่ยฮะฝนตกเลยมันเจิ่งนองอย่างนี้
นะครับทุกผู้ชมครับขี่มาสี่กิโลเมตรกว่านี่เจอพอดีนะฮะเจอศักดิ์พอดีเลย คุณวิมลวันก็เลยไปถามนะ ค่ะ
ศักดิ์บอกเอางี้พี่เดี๋ยวผมพาไปดูเลยนะ

ผมนี่ตีลูกเขาเอาเชือกรัดคอลูกเขา
แล้วจับเขาดึงเข้าห้องน้ำใช่ไหม

แล้วก็จับหัวกดชักโครกนั่นเหรอ

อีกมุมที่มันค่อนข้างจะขัดแย้งกันอยู่นะฮะ ค่ะ

แต่ไม่ได้ใช้เชือกมัดคอเด็กนะ

ที่ออมบอกว่าออมถูกจับถอดเสื้อผ้า ค่ะ
จับเอาหัวกดชักโครกเนี่ย

เนื้อตัวเนี่ยไปเปื้อนโครนที่ไหนมาอะไรยังไงก็ไม่รู้อืม
ผมเห็นอย่างนั้นผมบอกให้ไปอาบน้ำเข้าไปอาบน้ำไล่ให้ไปอาบน้ำ

แล้วประชดด้วยการแก้ผ้า

ออมก็ ขี่จักรยานยนต์ออกจากบ้านไป
หลังเกิดเหตุเนี่ยศักดิ์บอกผมก็ไปตามนะ
ไปหาที่โบสถคริสต์ที่เขาไปอยู่โอ้โหนี่ขวดเหล้าเต็มเลย
อุ้ยตายนับไม่หวาดไม่ไหวเหมือนกันนะคะเนี่ย
อันนี้ไปเก็บจากที่อื่นมาไว้ขายใช่ไหมขวดเปล่า

คือศักดิ์บอกหลังจากที่เมียเหนียวจากบ้านไปก็ไปตามหาที่โบสถคริสต์นะครับ
เพื่อตามให้กลับบ้านแต่ยังไงออมก็ไม่ยอมกลับ แถมยังไปใส่ร้ายเขาทุกวันนะ อืม
ขอยืนยันว่าทั้งหมดที่ออมเล่าเนี่ยไม่ใช่เรื่องจริง
เขาอยู่กับผัวเก่าถามว่าผมตีบ่ผมตีผมมีเหตุผลผมไม่ได้ตีจนทำจนเฉียวจนนั้นผมตีแค่สอน ถามว่าผมหักว่าผมหักผมหักฟังดูแท้ๆคือว่าเวลาแกเอาแต่ใจคืองี่เง่า บ่มีคนจับ ข้อแกได้ คันจับ ปุ๊บแก อ่า เขาก็บอ กรักทั้งออมแล้วก็ลูกออมนั่นแหละไปง้อแล้วเขาไม่ยอมกลับบ้าน นี่ฮะแมนเขา อยู่กับผัวเก่า
คือเอาเป็นว่าทางออมเขาบอกเขาก็ไปแจ้งความใช่ไหม
ถ้าตำรวจเขาตามไปสอบปากคำก็ต้องไปว่ากันอีกทีนึงนะฮะในชั้นพนักงานสอบสวนเราก็แค่พยายามไปสอบถามทั้งสองฝ่ายนะครับ
เอาถามเพื่อนบ้านด้วยดีกว่านะฮะเพื่อนบ้านในระแวกแถวบ้านของในศักดิ์เขานะฮะ บอกกับคุณวิมลวันว่าโอ้โหผัวเมียคู่นี้เหรอ
เขาก็ทะเลาะกันเป็นประจำนั่นแหละ ทะเลาะ กันตี กัน ตบตีกัน พอ ตบตีกันเสร็จ ทะเลาะกัน เสร็จเขาก็ ทายาให้กัน คืนดี กันมัน ต่างคนต่างเฮ็ด คือกัน ผัว เมียก็เฮ็ดนำกันอยู่ครับ ต่างคนต่างเฮ็ดบ้านนี้ผมได้ยินว่าเล่าล่ะ เป็น คนเว้าว่าพ่อลุง พ่อ น้อยนี่บ่สำ บาย อืม อ๋อ
รักกันด้วยฝ่ามืออย่างเงี้เหรอคะ มันก็วนลูปอยู่อย่างเนี้ย เพราะฉะนั้นเพื่อนบ้านในละแวกแถวนี้เขาก็เลยเหมือนกับเขาได้ยินจนชินก็เลยไม่ได้เข้าไปยุ่ง